ที่จังหวัดปราจีนบุรีเจ้าของร้านขายพลาสติกและชาวบ้านแตกตื่น

มันเข้ามาที่บ้านครับ
แบบนี้ต้องช่วยกันจับดูชี้ชี้ชี้ชี้

มันย้อยลงมาแล้ว

ไปกันที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสี่สิบ

ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจินบุรีก็ไปเจองูเหลือมสองตัวนี่แหละครับ
อยู่บนต้นไม้หน้าร้านร้านนี้ค่ะตอนแรกอะเห็นตัวเดียวอืม
แต่สักพักโอ้โหมีอีกตัวหนึ่งครับใครจะเชื่อมีสองตัวอยู่ตรงนี้
แล้วการจับทำไง เหมือนง่ายแต่คนจับต้องมีความชำนาญ ทำไง
นี่ก็คือจับมือเปล่าลงมาเลย ใช่ครับปีนบันไดขึ้นไปแบบนี้
แล้วก็ไปจับลงมา แล้วก็เด็ดเอาไอ้ลูกตะขบแดงๆลงมากินด้วยหวานดี
หวานอะไรตะขบอะ ตะขบจะหวานได้ไง แต่ถ้าสีแดงมันหวานอยู่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ผมเคยกินสีแดงมันหวานไอ้เขียวๆมันจะฝาด
กลับมาที่งูต่อดึงงูลงมาแล้วดึงลงมาดึงลงมา
เขาบอกว่าต้องรีบดึงลงมาอย่างเร่งด่วนเพราะงูนั่นน่ะมันอยู่กันสองตัวใช่ไหมล่ะ
ไว้ใจไม่ได้หรอกจับตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัวมาฉกให้
ใช่สุดท้ายจับได้ทั้งสองตัวฮะแต่ในระหว่างจับงูนั่นน่ะ
พี่กู้ภัยตาดีอีกแล้ว ไปเห็น ไปเห็นเลขหมายปลายประทัด ยังไง
เมื่อกี้คุณรู้ไหมเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าตอนที่เห็นงูอะ
ดิฉันเหมือนเห็นอะไรแดงอะดิฉันคิดว่าปลายประทัด
แต่มันคงจะไม่มาอยู่ที่นี่มันมีจริงอะ
แล้วงงมากเพราะอะไรไปจับงูใครจะไปจุดประทัด
จะบ้าเหรอ ดิฉันเห็นน่ะเดี๋ยวมันมีเมื่อกี้เห็นแวบ
แต่ไม่มั่นใจคิดว่าหางงูเลยไม่กล้าพูด

เออ
แต่คุณคุณมีความเชื่อเรื่องพวกนี้จริงนะ
ผมเล่าเรื่องงูแท้คุณยังมาโฟกัสไอ้เรื่องนี้ซะงั้น
พยายามเงียบกลัวแบบคิดอยู่คนเดียว
งั้นไม่ขอพูดไม่ขอพูดเรื่องของตัวเลขแล้ว
พอให้ดูกันแค่ตรงนี้แล้วทางเจ้าของบ้าน
รวมไปถึงกู้ภัยก็คิดว่างูมาให้โชค

ก็ไม่รู้ล่ะแต่ยังไงงูสองตัว

แล้วแยกย้ายกันนะ ไม่มีอะไรติดค้างต่อกัน ติดค้างอะไร โอ้โห บ๊ายบาย เหรอ ดิฉันติดค้าง นะ ติดค้างที่ปลายประทัดอะ คุณ

แต่ถ้าเราพูดแล้วมันจะดูแบบเออเรางมงายไง
เราก็เลยแบบ เก็บไว้ทดไว้ใน
คุณพูดขนาดนี้คุณผู้ชมเขาเชื่อแล้วว่าเราอะ